รอบนี้เนี่ยขโมยต้นไม้คุณยายที่ชายนาฏ
คุณยายบอกสาบแช่งใช้คำว่าแม่งในใจ
สาบแช่งเสียเลยนะฮะคุณยายจุดทูปปักโป้ง

แต่ขอโทษต้นไม้ราคาแพงมากกว่าอิน
ต้นไม้ของคุณยายต้นละสามหมื่นบาท
โหต้นอะไรต้องสาปแช่งฮะ
ผู้ที่รักขโมยจันประกายดาวของข้าพเจ้าไปต้นนี้
ก็ขอให้ได้รับผลแห่งการกระทำ
ไปตลอดชีวิตของท่านทั้งสอง
จะเอาโหสีให้ต่อเมื่อเอาต้นไม้มาคืนนะคะ
ต้นจันประกายดาววงเล็บด่างฮะอะไรนะฮะคุณยาย
จันประกายดาวธรรมดาก็ราคาหลายหมื่นแล้ว
จันประกายดาวของคุณยายมีความด่าง
พอมีความด่างมันมีความแพงและสวยงาม

สุด นี่ คือคุณ ยายตุ๋ยยายตุ๋ย ปารณี วิริยะ ธรรมรักษ์และผู้ ที่รักขโมยกัน ทรลักษ์ อโหสิให้

แต่มันมาขโมยไปแล้วคุณยายรู้ดีคุณยายเป็นคนรักต้นไม้
เลี้ยงต้นไม้ในพื้นที่สวนของคุณยายเอง

คุณยายจำต้นไม้คุณยายได้ทุกต้น

เหมือนลูกรักทุกต้นรักเหมือนลูกเลย
ต้นไหนหายไปคุณยายคุยกันรู้เรื่องเลย
หายไปต้นไหนหายฮะต้นจันประกายดาวด่าง

ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นหลักหลายหมื่น

มันตาถึงเพราะมันมาขโมยต้นจันประกายดาวด่างเนี่ย
กลางวันแสกเดี๋ยวนะทำไมคุณยายรู้
รู้เพราะเห็นหลังไว

ใครเป็นคนร้ายขโมยต้นไม้หลักสามหมื่นของคุณยาย
ยังไม่อยากแจ้งความให้โอกาสนะ

แต่ให้โอกาสเอาต้นประกายดาวด่างมาคืนคุณยาย
แล้วจะไม่ถือความเอาผิดเลย
แต่ถ้าหากนับจากนี้อีกไม่เกิน สามสี่ วัน
ไม่เอาต้นประกายดาวด่างมาคืน
เดี๋ยวยายจะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว

ขโมยต้นไม้ก็เอาเหรอใช่เพราะต้นไม้มีมูลค่าสูงมาก
ขยับต่อไปอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ
อีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดนนทบุรี
รอบนี้คนร้ายมาถึงก็หยิบต้นไม้อีกเหมือนกัน

ทำไมเดี๋ยวนี้ขโมยต้นไม้กันเยอะทุกวันเลย
เหมือนกันฮะรอบนี้เป็นบ้านแห่งหนึ่ง
หมู่บ้านพฤกษาสามอยู่ที่ตำบลบางครูรัฐ

บอกต้นอะไรหายต้นชวนชมกับต้นเดฟ
ราคาแพงไหมหลักหมื่นไหมเหมือนคุณยายตุ๋ยเปล่า
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะว่าคุณประพัทธ์รักต้นไม้ทุกต้น

ดังนั้นต้นไม้หายก็เลยอยากจะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ตอนนี้หากเขาจะเอามาคืนคุณยาย
ขออภัยเอามาคืนคุณประพัทธ์ก็ยินดี
เพราะว่าต้นไม้มันมีคุณค่าทางจิตใจ
จริงแล้วหากใครอยากได้ต้นไม้

ครับ เดี๋ยวผมจะยกต้นไม้ให้เลย
เพราะถือว่าคุณเป็นคนรักโลกรักต้นไม้เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่จะมาขโมยกันดื้อแบบนี้นะฮะ

มีการขโมยต้นไม้เกิดขึ้นแล้วทุกวี่ทุกวันฮะ